เอาละคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับรถตู้เหมือนกัน
นักศึกษาสาวคนหนึ่งเธอใช้บริการรถตู้จากมหาวิทยาลัยจะไปสนามบินที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
แต่ปรากฏว่าคนขับเนี่ยขับรถหน้าหวัดเสียวชวัดเฉวียนไปมาเธอเองก็ตกออกตกใจไง
ก็เลยโพสต์ข้อมูลนี้ลงไปในเฟซบุ๊ก
คนก็แชร์ก็เผยแพร่พูดถึงกันเยอะจนกระทั่งคนขับเนี่ยมาทราบแล้วก็ไม่พอใจ
ก็มีการขู่บอกว่าเดี๋ยวจะให้คนมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ

อย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวไงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจก็ได้มีการจอดดำเนินคดีแล้วนะคะ
กรณีที่ผู้โดยสารหญิงนะคะใช้บริการรถตู้สายอุดรธานีหนองคายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จะออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในหนองคายไปยังอุดรธานี
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุนั้นเธอจะต้องออกเดินทางจากมหาวิทยาลัย
ไปใช้บริการเครื่องบินที่สนามบินอุดรธานีนะคะ
เธอก็ต้องเลือกใช้บริการรถตู้นี่แหละ
เพราะว่าเป็นระบบขนส่งสาธารณะเพียงอย่างเดียว
ผูกขาดกับการเดินทางจากมหาวิทยาลัย
แต่ว่าระหว่างที่ขึ้นรถไป
โอ้โหเธอบอกว่านั่งไม่ติดแล้วค่ะ

เร็วตลอดทางปาดเกือบทุกคันแซงมาตลอด
แตร่ใส่รถคันอื่นแล้วบางทีนะมันเหลือเลนเดียว
เพราะอีกข้างมันเป็นที่จอดรถ
เหลือเลนเดียวไอ้นี่ก็บีบแตร่ไล่คนอื่นตลอดเลย
แบบนี้ค่ะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่า
ชีวิตคนเราต้องมาเสี่ยงกับคนขับรถประมาทประเภทนี้เหรอ?
เธอก็เลยตัดสินใจนะคะในการโพสต์ข้อความนี้ออกไป
ให้ได้รับทราบกันเพื่อเป็นกรณีศึกษานะ

ให้ความสำคัญในความปลอดภัยของผู้โดยสารมากกว่านี้ค่ะ
คนขับรถตู้เขาน่าจะเห็นโพสต์ที่หลิวแชร์เออ

เขาเขาก็พูดประมาณว่าแบบ
อยู่ดีอยู่ดีไม่ชอบเหรอเป็นนักศึกษาดีไม่ชอบเหรอ
เดี๋ยวจะพาคนมาฉุดเข้าป่าอะไรอย่างนี้
จริงอยากให้มันเป็นคดีตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์
ในการขับรถตู้เพราะว่า
หนึ่งผู้โดยสารทั้งรถฝากชีวิตไว้กับคุณ

ไม่ว่าคุณจะทำเวลาคุณจะมีเหตุผลไหนก็แล้ว
แต่แต่ณจุดนั้นคือคุณรับผิดชอบชีวิตคนทั้งรถ
เนี่ยค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนจากเธอนี่นะ
พอหลังจากเกิดเหตุแล้วตำรวจภูทรเมืองหนองคาย
ก็ได้ติดตามตัวผู้ขับรถโดยสารคันนี้นะคะ

เขายอมรับว่าเขาขับรถเร็วจริง
โมโหที่มีการเผยแพร่ข้อความต่อว่าการขับรถของเขาออกไป
ก็เลยอัดคลิปเสียงไปข่มขู่คู่กรณี
เขาบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ตำรวจก็เลยตักเตือนแล้วก็ส่งตัวต่อ

ดำเนินการตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบก
ส่วนเรื่องการข่มขู่นั้นก็ต้องรอให้ผู้เสียหาย

จึงจะสามารถดำเนินคดีเรื่องการข่มขู่ได้
โดยนัดผู้เสียหายเข้ามาให้ปากคำวันจันทร์ที่สี่มีนาคมนี้ค่ะ

ทำการเปรียบเทียบปรับนายเสกสรรข้อหาขับรถโดยประมาท

พักใช้ใบอนุญาตขับขี่สิบห้าวัน
และส่งไปอบรมมารยาทเพิ่มเติมอีกหนึ่งชั่วโมง
ส่วนของเจ้าของรถตู้ก็ถูกปรับเช่นกัน ห้าพัน บาท
ในฐานะที่ไม่ควบคุมพนักงานขับรถให้อยู่ในกฎระเบียบนะคะ

ค่ะต้องรอวันที่สี่นี้จะให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ถ้ามีการร้องทุกข์ก็จะได้มีการดำเนินคดีกันไป
พอถูกขู่เป็นนักศึกษาดีไม่ชอบหรือไง

ทำไปเพราะชั่ววูบก็ต้องโดนเหมือนกันนะแบบนี้ค่ะ
แล้วคือทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ไปได้เสียงที่เขาขู่มาเนี่ย
ยังมาเปิดให้คุณผู้ชมฟังอยู่ในข่าวเลยนะคะ